ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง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
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเกมโชว์ที่เป็นหนึ่งเดียวไม่เหมือนใครในประเทศไทย
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นขวัญใจของคนสู้ชีวิตทั่วประเทศจริง
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอคุณมีหัวใจที่แข็งแกร่งหัวใจที่เป็นนักสู้
และร้องเพลงลูกทุ่งได้ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
เอาแค่เนื้อเพลงถูกต้องมีสิทธิ์หยิบเงิน หนึ่งล้านบาทครับ สูงสุดถึง
มาได้ทุกเพศทุกวัยทุกสถานะเราก็เคยมีทั้งเด็กที่แบบมาแล้วต้องยืนบนกล่องอะคือตัวเล็กมาก
ขวบเองนะ น้องโอมอะไรเนี่ยค่ะอันนั้นก็เคยมาแล้ว
น้องผู้หญิงก็เคยมาแล้วต่างประเทศก็เคยมาแล้วผู้ใหญ่ก็เคยมาแล้วแม่เด็กคือมาหมด
มากันหมดตลกตลกเป็นกรรมกรเป็นเกษตรกรอะไรมากันให้ลืม
เราจะบอกว่าเราอยู่คู่กับทุกชนชั้นทุกเพศทุกวัยนะคะ
โดยเฉพาะตอนนี้เราอยู่คู่กับทุกคนเลยที่แบบว่าเป็นนักสู้ชีวิตแล้วก็ขาดทุนทรัพย์
อยากได้ทุนทรัพย์จากรายการของเราไปเท่าไหร่เนี่ยนะคะก็สมัครมาแข่งขันนะคะมาสู้นะคะ
แล้วฝึกร้องเพลงมาให้ดีรับรองค่ะว่าถ้าเกิดคุณฝึกมาดีคุณไม่กลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอน
และครั้งที่แล้วค่ะก็เป็นเทปที่มีความสุขอีกเทปหนึ่งเลยค่ะคุณป่า
ถึงแม้ว่าผู้ที่มาสู้ชีวิตของเราร่างกายเขาจะไม่เหมือนคนอื่นอยู่ในขั้นเรียกว่าหนักทีเดียว
หนักที่สุดเลยตั้งแต่เราทำรายการ
นอนติดเตียงมา ยี่สิบสาม ปี ค่ะ ไม่ได้ออกจากบ้านเลย ผมชื่อวีรชาติ นามสกุลเอี่ยมรัศมี อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียงมา
ปีแล้วครับ มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขานอนขี่หมอบมากับรถ
หักแบบห้อยลงมาเลย หัวของเขาก็พุ่งมาชนที่หน้าผม
จนผมกระเด็นจากฝั่งเนี้ย ไปตกอีกฝั่งนึง
มาฟื้นอีกทีนึงอยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้ว
ขยับเขยื้อนร่างกายส่วนล่างไม่ได้ตั้งแต่หน้าอกลงไป
ผมอยากฆ่าตัวตายเกือบสิบปีได้คิดวนเวียนวนเวียนอยู่เรื่องเดียวเลย
ก็จนจนกระทั่งให้กำลังใจตัวเองได้ฟังธรรมะทำให้ผมแข็งแรงขึ้นมา
ผมอยากได้เงินสักก้อน ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน
ทิ้งเอาไว้ให้คุณแม่ก็ใช้สักก้อน อย่างน้อยถึงเวลา
เมื่อผมต้องลาจากโลกนี้ไปจริงๆ ผมก็คงหมดห่วง
คุณจอร์ดล่ะครับมาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับ
คุณจอร์ดต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นน่าจะพอ ครับผม คนหัวใจโทรมเป็นลมหมด หกหมื่นบาท
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณจอร์จ ร้อง ได้ครับ
ใจเย็น
วันนี้มาดูการต่อสู้ของนักสู้ชีวิตคนนี้กันต่อนะครับ
คุณจอร์ดเจ้าของร่างกายที่ร้ายแรงแต่ใจแกร่งขอทดแทนคุณพ่อแม่ครับ

ขอต้อนรับพี่จอร์ดนะคะสู่เวทีรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะ
เป็นครั้งที่สองนะคะสวัสดีนะคะ
และเช่นเดิมวันนี้กำลังใจที่ดีที่สุดของพี่จอร์ดนะคะก็มาด้วยนะคะ

ขอบคุณครับ
ที่ได้ชมในคราวที่แล้วนะครับก็คงจะพอทราบนะครับว่าคุณจอร์จเนี่ย
ถึงแม้จะมีสภาพร่างกายแบบนี้แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่หมดหวัง
พยายามที่จะทำทุกวิธีแม้กระทั่งแขนที่เคยลีบที่เคยไม่มีแรง
ออกกำลังกายตัวเองช่วยตัวเองจนกระทั่งแขนขยับได้เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระ
ไม่ให้เป็นภาระของคนที่ต้องมาดูแลเยอะทำนู่นทำนี่เองพลิกตัวได้เอง
ป่าว่าพลิกตัวได้เพราะว่าธรรมะช่วยขัดกล่าวจิตใจให้พลังงานทางบวกเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ในช่วงเวลาเกือบยี่สิบกว่าปีนะฮะที่คุณจอร์จนอนอยู่เฉยตั้งแต่มีการคิดว่าจะจบชีวิตตัวเองลงต่างๆนานาจนกระทั่งได้ฟังธรรมะกันกรองจิตใจจนทุกวันนี้แข็งแกร่งมีความละอาย ต่อการทำอย่างนั้นมีความละอายต่อบาป

ตาเขาอะ ตาลูกตาเขาไปไปทิ่มกับ หัวโช้คของรถเขาเองอะครับ

แล้วก็ที่เหลือก็ไม่เป็นอะไรมาก
ทีแรกผมก็คิดจะเจรจาเรื่องค่าเสียหาย
ทั้งค่าซ่อมรถ ค่ารักษาพยาบาล ค่าผ่าตัด
คุณแม่เนี่ยเขาไปทราบมาว่า
ที่บ้านนี้เขาเช่าบ้านอยู่
ภรรยาก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร

มันอึ้งอะครับ
อึ้งคิดหนักคิดมาก
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาทำคดีเรื่องนี้ก็

ตกลงจะเอายังไง จะเรียกค่าเสียหายไหม

อ้าวแล้วสินใหม่ทดแทนค่าเสียหาย
ก็ผมจะเอาอะไรกับเขาแล้วครับพี่
ก็ถ้าผมเรียกไปเขาติดคุก
หรือไม่ถ้าเขาฆ่าตัวตายก็เท่ากับว่า
ผมก็ก่อกรรมเพิ่มขึ้นไปอีก

ก็ไม่รู้ครอบครัวจะอยู่ยังไง

อโหสิกรรมให้ไป

นี่จะพูดได้เต็มปากเลยไหมคะว่าเป็นเหยื่อของการโดนเมาแล้วขับ
ใช่ครับทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้ประชุมคนพิการที่ไหน
ผมจะบอกเสมอว่า ยังมีผู้ป่วยหรือผู้พิการเนี่ย
ที่เรียกว่าเป็นเหยื่อแอลกอฮอล์มือสอง
ไม่ได้กินไม่ได้ดื่มกับเขา
แต่ก็ต้องมารับผลจากการที่คนเมามาชนเอา
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ไม่มีการมาตรการแก้ไขที่เด็ดขาดจริงๆ
ก็ฝากไปนะครับหลายท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
เราก็ไม่อยากให้เกิดกับใครทั้งนั้นในครอบครัวเรา

ตอนนี้ถ้ามีคนที่เขากำลังนอนติดเตียงเหมือนพี่
อยากให้พี่พูดเพื่อให้กำลังใจเขาหน่อยค่ะ
ทุกครั้งที่ท้อใจ ทุกครั้งที่เหนื่อย ทุกครั้งที่สิ้นหวัง
ขอให้คิดถึงคนพิการคนนี้สักคน ให้เห็นว่า
จากการที่เราไม่ท้อแท้จากการที่เราไม่สิ้นหวัง
สู้ แล้วก็ไม่ยอมแพ้

ที่มาลิขิตให้เรา วันหนึ่งโอกาสจะเป็นของคุณ
อัตตหิอัตโน นาโถ โกหินาโถปโรสิยา
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนใครไหนเล่าจะมาช่วยเราได้
ถ้าเราอยากให้คนอื่นช่วยเรา เราต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ
เพราะถ้าเราไม่มีกำลังใจมัวแต่ท้อแท้รอให้คนอื่นมากอด
มาปลอบใจมาจับมือเรา ยังไงเราก็กลับไปสู้ไม่ได้
เพราะเมื่อเขากลับไปเราก็จะเรียกร้องหาเขาอีก
แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดช่วยตัวเองก่อนแล้ว
วันหน้าถึงไม่มีใครมาหาคุณ คุณก็จะสู้และไม่ท้ออีกต่อไปเลย

ที่สองนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

แล้วคุณจอร์ดจะจัดการยังไงกับมันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้ว รู้จักเพลงนี้ไหมคะพี่จอร์ด รู้จักครับ
แต่ศิลปินเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้น
เคยได้ยินแต่ชื่อเคยทราบนามครูท่าน
รู้ว่าเป็นเป็นนักร้องชื่อดังในสมัยก่อนจากทางภาคใต้

เป็นเพลงที่ฮิตมากเอามาใช้ประกวดกันบ่อยมาก
แต่ตัวผมเนี่ยเพิ่งจะเคยฝึกร้องเพลงนี้เพิ่งต้นปีนี้เองครับ

อืม คือความมั่นใจก็ไม่เต็มร้อยหรอกครับ
แต่จังหวะเพลง ไม่เร็ว ผมว่าได้นะ
ตัวช่วยยังมีอยู่ครบถ้วนถ้าเกิดมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
จะลองใช้ตัวช่วยดูไหมก็ตัดสินใจก่อนเลยนะครับ
ฟังอินโทรกันไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณจอร์ดครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ

แน่นอนมาถึงขนาดนี้แล้วจะถอยได้อย่างไรต้องสู้ให้เต็มที่
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เก็บเอาไว้เพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้คาดว่าน่าจะร้องได้
ตอนนี้พร้อมไหมครับ
ถ้าเกิดนั่งแล้วเนี่ยลมไม่พอร้องไม่ได้

และในนี้เอาใจเชียร์คุณจอร์ดด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับเพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง

คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกกลอกกลิ้ง หญิงคนไหน
รักใคร รักจริง รักยิ่งใหญ่ ยอมมอบใจ ไปให้
คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน
น้องลองแต่งงาน ดูก็ได้ เพื่อให้หายกังวล
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจที่ใส ผ่องแผ้ว เหมือนแก้วปน
มั่นใจ เถิดน้องไม่มอง
บน เมื่อรักคน
คนตายรักจริง ภาพลิ้นปลอกกลอกกลิ้ง หญิงคนไหน
ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้
ทันที ยังมี

มนะครับทำเสียง vibration หรือเสียงสั่นท่อนสุดท้าย นี่ เอาเอาลืมครับโทษทีครับป๊าบ ในท่อนสุดท้าย ต้องมีการทุบท้องหน่อย อะระบบไฮดรอลิกทำงานไหมคะ ฮึบโอเคไหมคะ โอเค โอเคครับ เอาละครับคุณจอร์จ
ตอนนี้ร้องไปแล้ว
มาถึงการประกาศผลกันนะครับว่า
ผิดหรือร้องได้นะครับ
ถ้าได้ก็รับสองหมื่นบาทต่อไปที่เพลงที่สามเลย
คุณจอร์ดยังไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณจอร์ด ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณจอร์ด ร้อง

อ้าย
คุณจอร์ด ร้อง

ลูกทุ่งสู้ชีวิต